วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีมีวาระที่น่าสนใจนะคะ
โดยเฉพาะการอนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยเหลือกเกษตรกร

แม้ว่าจะเกิดกระแสกดดันอย่างหนัก
ติดตามรายละเอียดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
ซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ซึ่ง นายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจ
ในการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ

นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

โดยก่อนการประชุมค่ะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดสภากาชาติไทย
ก็ได้นำคณะพร้อมด้วยศิลปินดาราเข้าพบ
เพื่อติดเข็มสัญลักษณ์การรณรงค์เนื่องในวันเอดโลกค่ะ
ซึ่งภายหลังจากการติดเข็มสัญลักษณ์เสร็จ
โดยกล่าวถึงกรณีที่ทหารเข้าควบคุมตัว
ขณะเตรียมเดินทางไปที่อุทยานราชพักษ์วานนี้ค่ะว่า
ไม่ได้ห้ามให้ทั้งสองคนเดินทางไปอุทยานราชพักษ์นะคะ
แต่จะต้องไม่เป็นไปในลักษณะของการเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ
ซึ่งหากทั้งสองคนมีความบริสุทธิ์ใจ
และต้องการไปสักการะตนเองก็พร้อมที่จะพาไปด้วยตัวเองค่ะ

ยังไม่มีการหารือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้ค่ะ
หลังมีกระแสกดดันหลายเรื่อง
โดยเฉพาะกรณีการตรวจสอบโครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
และย้ำว่ารัฐบาลยังมีเสถียรภาพ
พร้อมที่จะพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศอย่างแข่งขัน
ขณะเดียวกันนะคะก็ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกอุดมเดชแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนกระแสเรื่องกดดันต่างๆนั้นนะคะเห็นว่าได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
การกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวยืนยันนะคะว่าไม่หนักใจแม้จะมีกระแสกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะแต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
และจะรอการชี้แจงจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

อุทยานราชพักษ์ค่ะซึ่งก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์โปร่งใส
ตามที่เคยได้มอบนโยบายและไม่ได้ก้าวไก่
หรือพูดคุยกับพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ถึงการตรวจสอบในเรื่องนี้ค่ะและยืนยันว่า
ไม่ได้หยิบเอกสารใดๆออกมาจากกองทัพค่ะ
ส่วนตัวของผมเองนั้นก็ผมก็ยังทำงานอยู่
การพิจารณาในเรื่องราวต่างนั้นก็จะพินาต่อไป
นี่ก็ขอให้รับทราบว่าไม่ไม่ ได้มีความต้องการที่จะ

หนักใจเพราะว่าผมมั่นใจว่า
เราคิดดีแล้วก็เราก็ทำมาดีนะครับ
แต่ขณะนี้อาจจะมีบางคนนะครับหรือบางกลุ่มนั่งยิ้มอยู่ก็ได้ว่า
สิ่งที่เขาได้พยายามจะทำอะไรออกมานั้นเนี่ยมันเหมือนกับยิงนกได้หลายตัวนะครับ
ก็ไปคิดดูแล้วกันถ้าเราจะปล่อย
ขณะที่วาระในการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะเสนอของงบกลาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ล้านบาท
ช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เก้าแสนสามหมื่น ไร่ค่ะ
ช่วงประสบภัยแล้งเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
และจะต้องชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อไร่
และผู้ปลูกพืชไร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อไร่ค่ะ
กระทรวงคมนาคมค่ะ จะเสนอแผนปฏิบัติการด้านคมนาคมขนส่งระยะเร่งด่วนปี สองพันห้าร้อย
เพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ยี่สิบ โครงการ
มูลค่าลงทุนรวม หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาทค่ะ
รวมถึงจะรายงานความคืบหน้าโครงการความร่วมมือพัฒนาระบบรางระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ที่จะลงนำบันทึกความร่วมมือกับทางญี่ปุ่นและกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ก็จะเสนอกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลกระทบตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลขั้นต้น
ฤดูการปีผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

เตรียมจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
อนุมัติร่างพรบระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ
เป็นการเปลี่ยนแปลงจากการชำระเงินสดเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
จะนำเสนอข้อเสนอร่างบันทึกความเข้าใจความร่วมมือด้านวิชาการ
ระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับองค์การระหว่างประเทศ
เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ และคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
ก็จะเสนอรายงานเกี่ยวกับคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สี่สิบสามทับสองพัน
เรื่องการโอนสำนักนโยบายและบริหารจัดการน้ำ
และอุทกภัยแห่งชาติสำนักปลัดนายกรัฐมนตรี
ไปเป็นของสำนักเลขานุการคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ

ค่ะหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เสร็จสิ้นนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจ
ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะก็จะเดินทางถึงประเทศไทย

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ